อยากไปดูชีวิตวนซวยของหนุ่มขับแกรปหน่อยฮะ
รอบนี้รายเดอร์มักจะเจออะไรประหลาดมองหน้า

จากนั้นมาสองหนุ่มตามมารุมกระทืบ
รายเดอร์สลบคาเท้าฮะ
ใจเย็นครับ
สองหนุ่มรุมกระทืบแกรปล้มไปนอนกองกับพื้นเลยฮะ
ล้มแล้วนะล้มแล้วยังโดนด่ายังไม่พอ

เดี๋ยวดูนะกระทืบหัวซ้ำไปอีกที
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นซอยประชาสงเคราะห์สี่สิบ

ย่านห้วยขวางประมาณสักห้าทุ่มเมื่อคืนนี้เอง

พ่อค้าแม่ขายหลายคนเนี่ยหยิบกล้องมือถือหยิบมือถือขึ้นมาเก็บบันทึกภาพ
แล้วบางคนมีน้ำใจพยายามจะห้ามปรามไอ้สองหนุ่มนี้

ต้นสายปลายเหตุเกิดจากอะไรไม่มีใครทราบได้
แต่ตามรายงานเบื้องต้นประหนึ่งว่าขี่มอเตอร์ไซค์กันมา

แงะรู้จักแงะไหมแงะไปมองหน้านิดเดียว
แงะไปมองหน้าไอ้สองคนนี้สองคนนี้บิดหน้าตั้ง
ตามมาถึงจุดหมายแล้วแต่เขาบิดไล่กันมานานแล้ว
จนกระทั่งมาอยู่ในจุดที่ซอยประชาสงเคราะห์สี่สิบกระชากตัวลงจากรถได้
กระทืบกลางตลาดเลยฮะแล้วไม่กลัวใครไม่กลัวกฎหมายไม่กลัวตำรวจ
ไม่กลัวใครที่ไหนเด็ดขาดกระทืบเสร็จแล้วบิดมอเตอร์ไซค์
หนีไปลอยนวลสบายนี่คือชีวิตรายเดอร์
ต้องเจออะไรแต่ละวันแต่ละวันเนี่ยมากมายก่ายกองเหลือเกินฮะ
อย่าเพิ่งละสายตาเพราะว่าเดี๋ยวจะพาไปต่อ
รออาหารนานเกินไปรายเดอร์เดือดเดือดขนาดไหน
ตุ๊บตับกับพ่อค้าเลยฮะตุ๊บตับคือลงไม้ลงมือฮะ
นี่มาซื้อหม้อไฟใช่ไหมถึงได้เดือดกันขนาดนี้
ซื้ออาหารธรรมดาอาหารแบบอาหารจืดธรรมดา
แต่ว่าอารมณ์มันร้อนกว่าหม้อไฟฮะ
เหตุการณ์ดังกล่าวนี้ฟังไม่ค่อยชัดหรอก
แต่รู้ว่ามีการปะทะกันและเป็นสีเดียวกันที่ลงไปนอนกองเมื่อสักครู่นี้
แต่คนละเหตุการณ์นะสีเดียวคือเสื้อสีเดียวกันนะครับ
เหตุการณ์นี้รายเดอร์เขาเห็นว่าเขารอนานและเกินสี่สิบนาที
เขาก็บ่นไปพอบ่นพ่อค้าไปพ่อค้าบอกรอได้ก็รอ
รอไม่ได้ก็ยกเลิก cancel ไป แล้วก็ complain ได้เลยอุ้ย
คอมเพลนร้านได้เลยพอมาท้าทายแบบนี้

ลุกขึ้นไปสาวมือสาวหมัดอัดกับพ่อค้าเลย
ถึงขั้นต้องมีเพื่อนบ้านเนี่ยเพื่อนร้านอื่นเนี่ย

แต่ว่าหลายคนบอกว่าเอออากาศมันก็
ยังอากาศหนาวไหมยังไม่รู้
อากาศมันค่อนข้างร้อนอยู่แม้จะเข้าฤดูหนาวแล้ว
ดังนั้นพวกเราเนี่ยบอกเลย
อากาศหนาวขอให้หนาวตามอากาศเย็นๆกันไปก่อนก็แล้วกัน

ที่รายเดอร์มีเรื่องมีราวเกิดขึ้นบนท้องถนนนะ อืม